ประเด็นที่เป็นเรื่องสองวันที่ผ่านมาแล้ว
เมื่อวานซืนกับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของคลับเฮาส์นะคะ
การดูแคลนคนอีสานต่างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดกลุ่มคนอีสานบ่อทนค่ะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ
นายคุ้มพงศ์ภูมิภูเขียวหรือว่าทนายแดง
เป็นตัวแทนกลุ่มคนอีสานบ่อทนค่ะ
นำรถขยายเสียงพร้อมป้ายติดข้างรถ
หยุดย่ำยีเหยียดหยามคนอีสาน
แล้วก็จอดนะคะจอดปุ๊บอ่านแถลงการค่ะ
แถลงการนี้อ่านที่หน้าอาคารสพเมืองขอนแก่น
ก่อนที่จะลงไปยื่นหนังสือตามใบแถลงการ
ให้พันธุ์ตำรวจโทจตุเรศดอนอ่านเบ้า
สารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
แล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้ตำรวจมีการสืบสวนสอบสวน
เอาผิดคนที่เหยียดหยามคนอีสานตามคลิปในคลับเฮาวส์
ทนายแดงบอกว่าตามที่วัยรุ่นกลุ่มนี้
เหยียดหยามไปอาจจะมีหลายคนมองว่า

แต่ตัวเองมองว่ามันเป็นคำพูดที่ดูถูกความเป็นมนุษย์
จึงต้องมาแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดี
ตามกฎหมายในความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งที่สุดแล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้อาจจะออกมา
ยกมือขอโทษบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ขอยืนยันว่ากลุ่มคนอีสานบ่ทน
จะเดินหน้าเอาผิดคนที่ย่ำยีคนอีสานให้ถึงที่สุดค่ะ กลุ่มคนที่ทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเยาวชนทั้งนั้น ตรงนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงครับนะยิ่งน่าเป็นห่วง ถ้าใจคิดมากไปก็คือเป็นห่วงว่าถ้าบุคคลพวกนี้นะมีแนวคิดอย่างนี้ชุดความ
คิดเป็นอย่างนี้ ถ้าได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ หรือแม้แต่ไปอยู่ตามภาคเอกชนนะครับ เขาจะวางตัวอย่างไร นะเมื่อมีความคิดอย่างนี้แคบๆอย่างนี้แล้วมีความคิดเหยียดเชื้อชาติอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะแจ้งความนะคะ
กลุ่มคนอีสานบ่อโทนเนี่ยเขามีการแถลงการทีนี้

เขาระบุแบบนี้คลิปเสียงในโซเชียลมีเดีย
มีข้อความดูถูกเหยียดหยามคนอีสานอย่างชัดแจ้ง
ผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะเช่นคนอีสานสกปรกชาติพันธุ์ บรรพบุรุษ พ่อแม่ต่ำต้อย
ผสมพันธุ์ออกลูกด้อยคุณภาพใจแตกมีผัวตั้งแต่อายุสิบสอง
ตัวดำน่าเกลียดน่ากลัว ท้ายที่สุดคนอีสานก็พร้อมใจที่จะให้อภัยคนกลุ่มนี้
แต่ควรแสดงตัวออกมายอมรับผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
แต่หากคนกลุ่มนี้ยังไม่สำนึกละอายต่อพฤติกรรมของตนเอง
พวกเราในนามคนอีสานจำเป็นต้องใช้มาตรการทางกฎหมายเข้าจัดการ
นี่คือเนื้อหาจากแถลงการค่ะ เนี่ยนะคะจากเรื่องราวหนึ่งมันก็นำไปสู่อีกเรื่องราวหนึ่งมันจะกลายเป็นความขัดแย้งที่มันใหญ่โตมากขึ้นเข้าไป อีกนะคะ ค่ะ